ปีนี้ได้ลอยค่ะแต่ว่าก็มีทั้งเรื่องที่ทำได้แล้วก็ทำไม่ได้รวมถึงมาตรการต่าง
คนที่จะเข้างานเนี่ยอาจจะเข้มงวดเป็นพิเศษนะคะ
เพราะว่านายกรัฐมนตรียืนยันออกมาเองว่า
วันนี้ขออภัยค่ะปีนี้มีลอยกระทงแน่นอนนะคะ
คนที่ให้ข่าวเรื่องนี้ก็คือนางสาวรัชดาธนาดิเรกค่ะ
รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

หน่วยงานต่างสามารถจัดงานประเพณีลอยกระทงได้
ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้
เพื่ออนุรักษ์และสืบสารประเพณีที่ทรงคุณค่าของไทยค่ะ
และมาตรการรักษาความปลอดภัยค่ะเช่น
ห้ามปล่อยโคมลอยอันนี้ก็ห้ามทุกปีอยู่แล้วนะ
งดเล่นดอกไม้ไฟจุดพลุจุดประทัด
รวมถึงรณรงค์ให้เป็นลอยกระทงปลอดเหล้า

ก่อนที่จะมีการจัดงานหนึ่งสัปดาห์เลยถ้าพบว่าไม่พร้อมจะไม่ได้จัดค่ะ
ครับ พอพูดถึงงานลอยกระทงแล้วต้องพูดถึงงานประเพณียี่เป็งของเชียงใหม่
ปีนี้เป็นยังไงนะคะแม้ว่าตอนนี้ทางเทศบาลนครเชียงใหม่
ได้หารือเตรียมการจัดงานแล้วมีการวางมาตรการสอดคล้อง
กับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
แต่คงไว้ซึ่งจารีสประเพณีและวัฒนธรรมอนดงาม
ให้ติดตามสถานการณ์การระบาดอย่างใกล้ชิด
และให้งดกิจกรรมบางส่วนเช่นขบวนแห่กระทง
เพราะเวลามีขบวนคนจะอยู่กันเยอะไงคะ

รวมถึงการประกวดต่างอาจจะงด
แต่การจุดโคมลอยหรือว่างานโดยรอบเนี่ยอาจจะมี
แต่ละพื้นที่จะเป็นแบบนี้ค่ะแตกต่างกันไปนะคะ
ส่วนยอดผู้ป่วยในวันนี้นะคะ
วันสุดท้ายของเดือนค่ะ สามสิบเอ็ด ตุลาคมผู้ติดเชื้อ

อยู่ระหว่างการรักษา หนึ่งแสนหกร้อย รายค่ะ

อะไรทำได้อะไรไม่ได้แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ